กฎหมายก็รองรับสิทธิ์ของเจ้าหนี้อยู่แล้ว
ว่าโอเคถ้าลูกหนี้ผิดนัดผิดชำระหนี้

ครับ ทีเนี้ย แต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่ได้ทำตามกฎหมาย ก็มีกฎหมายห้ามทำอีก ก็คือพรบทวงหนี้นั่นแหละครับ ที่เราเป็นข่าวเป็นข่าวกันอยู่บ่อย ๆ ซึ่งความผิดที่รุนแรงที่สุด อืม อืมอืม
ก็คือข่มขู่หรือทำร้ายลูกหนี้ ในการทวงหนี้หรือบังคับ
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาท

ใช่คืออย่างนี้คือโทษจำคุกด้วย แต่ว่าอย่างว่าก็คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจ้างวานถูกไหมคะ ใช่ครับ
เอาแน่นอนครับมันตอนนี้เขาไม่ได้มาทวงด้วยตนเอง

คือลักษณะของถ้าเป็นคดีนี้สมมุติว่าเจ้าหนี้จ้างวาน

ถ้าเขาจ้างมาทวงหนี้นะ หรือทำร้ายร่างกายเกี่ยวกับหนี้นะ
แต่อย่างที่ตำรวจเรียนตำรวจพูดเมื่อกี้นะครับว่า
ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเรื่องทวงหนี้หรือมีเรื่องอื่นด้วย
ถ้าเป็นเรื่องทวงหนี้ก็ว่าเป็นเรื่องทวงหนี้
แต่ถ้าเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวหรือเรื่องแบบหมั่นไส้
เรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็ผิดอยู่อีกกฎหมายอีกอยู่แล้วนะครับ
คนละส่วนกัน ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจ อืม

ก็คือแบ่งคดีทำร้ายร่างกายก็เป็นคดีหนึ่งนะ

ส่วนจะมีการจ้างวานไหมต้องพิสูจน์

มันก็จะถูกตรวจสอบเองโดยกฎหมายเช่นเดียวกัน
ปล่อยกู้นอกระบบก็เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องดำเนินการอยู่แล้ว

ได้ข้อมูลว่ามีการปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย

ในขณะเดียวกันเจ้าหนี้
ใช้คนอื่นมาทวงหรือมาทำร้ายร่างกายเกี่ยวกับหนี้

เกี่ยวกับการทำร้ายหรือการพยายามฆ่า
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะคะในในส่วนของผู้เสียหาย
ก็เป็นสิทธิ์ทางแพ่งที่จะเรียกค่าเสียหายคืนถูกไหมคะ

ถ้าสมมุติสู้นะคดีมันนัวเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าเราจะเสียเวลาในการฟ้องร้องกันหน่อยใช่ไหมคะ

ก็คือต้องฟ้องฟ้องกันอย่างเดียวแจ้งความกันอย่างเดียว

เพราะว่าไปคุยดีเขาจะยอมคุยด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย

หรือสมมุติว่าถ้าเราคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องทวงหนี้

เรียนย้อนกลับไปตอนที่เริ่มต้นเป็นหนี้กับเจ้าหนี้คนนี้
ถ้าเราคิดว่าเขาเกี่ยวเนี่ยตอนนั้นปีห้าแปด
แล้วก็คือไล่เลียงมาคือก็ใช้ใช้ไปบ้างแล้วก็กู้เพิ่มบ้าง

ซึ่งคนในตลาดที่เราขายอยู่ด้วยกันแผงใกล้กันเนี่ยมีคนเป็นหนี้

หมู่นั้นน่าจะเป็นร้อยคนนะ
ทีนี้เขาเคย มันเคยมีข่าวว่าใครซึ่งเป็นลูกหนี้ของของผู้หญิงคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายไหมคะ
มันไม่มีแต่ว่าตัวเขาจะชอบเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยวันก่อนเนี่ยไปเล่นงาน
คนนี้เพราะว่าเบี้ยวหนี้อะไรอย่างนี้

เขาบอกให้คนไปดักอยู่บนสะพานลอย
เดินมาเขาก็ ถ้าพูดเขาก็ยันลงมา
ถ้าไม่มีสื่อเล่นกับตอนแรกเนี่ย
ถูกไหมฮะอย่างคนนั้นเหมือนกันที่บอกตกตกสะพานลงไปเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นอุบัติเหตุคนคนเป็นพิการไปอย่างเงี้ยฮะนะฮะ
ทีนี้ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีทะเลาะวิวาสอะไร
หรือมีปากมีเสียงอะไรกับเจ้าหนี้ไหมคะ
เขาก็มาบอกว่าเขาเขาเขาจะเลิกแล้วอาชีพเนี้ย อืม
แต่เขาต้องการหกหมื่นเนี่ยคืนดอกเบี้ยเขาไม่สนแล้ว
ใช่ไหมคือต้องหาทางหาให้เขาให้ได้
ผมก็บอกผมไม่มีปัญหาไม่ด่าเราป้าป้าผมชั่วโมงนี้มันหาเงินลำบาก
เขาก็บอกว่าถ้าไม่หามาเขาก็จะเอาพวกรับจ้างโทเน่มา

แล้วถ้าสมมุติเคยมีปากเสียงตั้งแต่หกหนึ่งทำไม
ทำไมเราถึงคิดว่าหกสามเกี่ยวกับเขาคะ
ตลอดระยะเวลาสองปีได้ติดต่อกันไหมคะ
คือเขาก็ยังอยู่บริเวณพวกนั้นนะฮะ
เก็บเงินเก็บให้กงให้กงดองเหมือนเหมือนปกตินะให้ให้คน
แต่เราเว้นไม่ได้จ่ายมา เขาไม่ยอมเจอหน้าสระผมเลย

แต่เขาประกาศไปทั่วตลาดเลยว่า
ข้าวผัดปูเนี่ยเจ็บแน่นอน

คือหมายว่าบอก ให้ให้ลูกให้ลูกหนี้ กลัว บอกคนนู้นคนนี้
แต่ทิ้งช่วงไปสองปีนะ สองปีสอง

สุดท้ายต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกี่ยวก่อนนะคะ

แต่สุดท้ายอย่างที่ทนายเกิดผลบอกสุดท้ายต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเกี่ยวก่อน
ไม่ว่าจะเริ่มจากคนที่เราสงสัยว่าเกี่ยวในการจ้างวาน
หรือว่าจะเริ่มต้นคดีจากคนที่ทำร้ายร่างกาย

เดี๋ยวยังไงคงได้ตามต่อเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะเริ่มต้นคดีหลังจากที่หายป่วยมานะคะ